ข่าวใหญ่เรื่องพระกันนะครับ
ก็ทั้งพระเทรานุเทระทั้งห้ารูปนะครับ
รวมถึงอดีตพระพุทธอิสระหรือว่านายสุวิทย์นั่นเองนะครับ
วันนี้ก็ยังคงเป็นพาดหัวในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับ
ปลุกองค์กรพุทธฟ้องศาลจับพระศึกมาตรา สามสิบเอ็ด นะครับ
คำร้องขอประกันตัวห้ารูป
ตำรวจแจงกรณีบุกจับรุนแรงเหรียญทองไม่แคร์คนต้าน
ไล่เรียงกันไปนะฮะส่วนพบคุกเผยอดีตพระทั้งหกเนี่ย
เริ่มปรับตัวได้แล้วอดีตพระพุทธอิสระกระดูกทับเส้นประสาท
ส่งตรวจโรงพยาบาลราชธรรมนะครับ
ซึ่งพันธ์ตำรวจเอกนรัฐเสวดนันอธิบดีกรมราชธรรม
เปิดเผยถึงอาการป่วยของนายสุวิทย์ทองประเสริฐหรือว่าอดีตพระพุทธอิสระ
ผู้ต้องหาในคดีอ้างยี่ซ่องโจรและปลอมพระประมาพิไทย
ว่ามีสาเหตุมาจากหมอนรองกระดูกอักเสบซึ่งมีอาการชาที่ขาแล้วก็ที่สะโพกนะครับ
ซึ่งอดีตลูกศิษย์ได้นำแผ่นเอ็กซาเรย์ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ
แล้วก็ทางแพทย์ของราชธรรมจะพิจารณาว่าต้องทำกายภาพบำบัดหรือกินยาหรือไม่
ซึ่งตามระเบียบราชการถือว่าไม่ใช่โรคร้ายแรงนะครับ
ได้ตรวจสอบนะครับก็คงจะมีลูกศิษย์ลูกหานำตัว ผลของการ เอ็กซเรย์สามมิติ
ถ้าเผื่อจะต้องทำกายภาพหรือว่ากินยาทุเลาปวดอะไรอย่างไรก็
ก็ว่าไปตามระเบียบของทางราชการ
คือโรคนี้นะฮะถือว่าเป็นโรคเก่าของอดีตพระพุทธอิสระอยู่แล้วนะครับ
ตอนที่ท่านเป็นพระท่านก็อาภาษณ์ด้วยโรคนี้
แต่ว่าตอนที่เข้าเรือนจำเนี่ยพระอดีตพระพุทธอิสระเนี่ย
แม้ว่าจะมีอาการปวดหลังเจ็บบั้นเอว
แต่ก็ไม่ประสงค์ไปรักษาที่โรงพยาบาลกรมราชธรรม
เพราะไม่อยากถูกมองว่ามีอภิษฎนะครับ
เข้ามาเรือนจำได้ไม่นานก็จะให้ส่งไปโรงพยาบาลซะแล้ว
แต่ท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลก็ต้องมารับตัวนายสุวิทย์นะครับ
เพราะว่าจำเป็นต้องเอาตัวนายสูวิทย์ไปตรวจ
ว่ามีอาการที่ป่วยหนักหรือเปล่าเจ็บหนักหรือเปล่า

ท้ายที่สุดนี้ก็ไปที่โรงพยาบาลราชธรรมไปดูแลไปตรวจแล้ว
แต่ว่าผลการตรวจเดี๋ยวจะออกมาอีกทีนะครับ
แล้วก็เมื่อวานพาไปตรวจเสร็จก็นำตัวนายสุวิทย์กลับไปที่เรือนจำกันต่อนะครับ
สำหรับชุดที่อดีตพระพุทธอิสระสวมใส่ภายในเรือนจำ
อธิบดีกรมราชธรรมบอกว่าเป็นไปตามระเบียบ
หากผู้ต้องขังมาใหม่จะสวมชุดที่ทางราชการแจกให้
โดยอดีตพระพุทธอิสระเป็นผู้ต้องขังที่เพิ่งลาศิกขา
เป็นความสบายใจที่อยากจะถือศีล
และสวมใส่ชุดขาวที่สีไม่ฉุดฉาดซึ่งก็อนุโลมให้
แต่หากถึงเวลาอันควรก็ต้องเปลี่ยนชุดให้ถูกต้องตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์นะครับ
ในรายนี้เนี่ยเนื่องจากเพิ่งลาศิกขาบทมา
อาจจะเป็นความสบายใจของผู้ต้องขัง
ที่อยากจะอยากจะถือศีลอยู่อะไรก็สุดแล้วแต่นะครับเราก็อนุโลมให้
ส่วนเมื่อวานนี้นะฮะคนที่ไปเยี่ยมนายสุวิทย์ก็คือ
จันสันติอโศกนะนี่ก็พระชื่อดังเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็นายมหัศจักรโสดีทีมทนายความของนายสุวิทย์ทองประเสริฐอดีตพระพุทธอิสระ
และคณะลูกศิษย์ก็ประมาณหนึ่งร้อยคนก็เดินทางไปเข้าเยี่ยมอดีตพระพุทธอิสระนะครับ
แล้วก็ออกมาเปิดเผยเรื่องของอาการปวดหลังปวดบั้นเอวของพระพุทธอิสระนี่แหละครับ
อกจากนี้นะครับในส่วนของทนายความของพระพุทธอิสระ
ก็คือนายธีรยุทธ์สุวรรณเกษรก็ได้เปิดเผยถึงเรื่องของคดีความ
และเมื่อวานนี้นายภัยบูลนิติตะวันนะครับก็ไปพร้อมกับนายธีรยุทธ์นี่แหละ
ไปเยี่ยมที่ทันทะสถานโรงพยาบาลราชธรรมเพื่อจะไปเจอตัวนายสุวิทย์
แต่ปรากฏว่าไปที่นั่นไม่เจอ เพราะว่ากลับมาอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครแล้วนะครับ เพราะกลับมาแล้ว
แต่ว่าทางด้านของทนายความก็มีการเปิดเผยนะครับ
โดยนายธิรยุทธ์สุวรรณเกษรเปิดเผยนะครับว่าขณะนี้
อดีตพระพุทธอิสระยืนยันไม่ขอประกันตัวรอให้สำนวนส่งฟ้องศาล
ท่านจะยอมรับสารภาพความจริงในสิ่งที่กระทำ
โดยข้อหาปลอมพระปรมาภิไธยท่านได้ขอพระบรมราชานุญาตผ่านทางสำนักราชเลขาธิการ
แต่ที่เอกสารไม่มีลายลักษณ์อักษรเป็นเรื่องของลูกศิษย์ดำเนินการและให้การภาคเศษนะครับ
ส่วนข้อหาอ้างยี่ซ่องโจรได้ให้การปฏิเสธครับ
อย่างไรก็ตามยังฝากขอให้พนักงานสอบสวนทำตามกระบวนการยุติธรรมนะครับ
แล้วก็ผู้สิทธิ์ข่าวก็รายงานว่าตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้มี
พระสงฆ์และคณะศิษยานุสิตทยอยเดินทางมาเยี่ยมอดีตพระพุทธอิสระอย่างไม่ขาดสายนะครับ
เนื่องจากวันนี้เป็นวันวิสาขบูชาเป็นวันหยุดราชการ
ไม่อนุญาตให้ใครก็ตามเข้าเยี่ยมได้นะครับ
แล้วก็เมื่อวานมีคำเปิดเผยออกมาจากปากของนายสุวิทย์
ก็ยังอยากให้พุทธศาสนิกชนไปทำบุญที่วัดอ้อน้อยที่จังหวัดนครปฐมให้มากๆด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็มีรายงานเหมือนกันนะคะ
บอกว่าจะมีอดีตนักการเมืองในภาคใต้ขึ้นมาเยี่ยมอดีตพระพุทธอิสระด้วย
คือจะไปรวมตัวกันที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยช่วงประมาณสักเจ็ดโมงครึ่งช่วงเช้า
ก็เดี๋ยวรอดูบรรยากาศกันนะคะ